วันนี้นะคะนางสาวแพทองทานชินวัฒน์อุ้งอิ๊งค่ะ
เขาได้มีการโพสต์ภาพในเฟซบุ๊ก
เป็นภาพที่โอ้โหนายทักษิณกับนางสาวยิ่งลักษณ์ออกงานด้วยกัน

ที่หนีคดีจากเมืองไทยไปอยู่เมืองนอกทั้งคู่
ทั้งคู่ออกงานด้วยกันอยู่ที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่น
ไปร่วมงานเปิดตัวหนังสือของอดีตรัฐมนตรีที่ญี่ปุ่นนะคะ
แล้วก็สำนักข่าวของญี่ปุ่นก็นำเสนอข่าวนี้ด้วย
เป็นภาพแบบเดินเข้างานด้วยกันเลยอะค่ะอืมพอ
เห็นภาพนี้นักข่าวก็ไปถามพลเอกประวิทย์เหมือนกันว่าเห็นหรือยัง
จะดำเนินการยังไงจะมีการประสานอะไรยังไงไหม

ไปดูภาพกันเลยก็เป็นภาพที่เดินเข้างานร่วมงานนะคะ
ภาพนี้เนี่ยนางสาวแพทองทานหรือว่าอุ้งอิ๊งเป็นคนโพสต์ในเฟซบุ๊ก
เนี่ยค่ะเป็นงานเปิดตัวหนังสือของอดีตรัฐมนตรีกระทรวงกิจการภายในของญี่ปุ่น
อิ๊งบอกว่าคุณพ่อพูดมาตั้งแต่ครั้งที่แล้ว
ว่าจะไปงานเปิดตัวหนังสือของเพื่อนอายุ แปดสิบสาม ปีที่ญี่ปุ่น
งานนี้เชิญพ่อตั้งนานแล้วพ่อตั้งใจบินไปร่วมแสดงความยินดี
นี่ที่โตเกียวญี่ปุ่นนะคะ
เป็นการเปิดเผยอย่างชัดเจนนะฮะไม่มีปิดบังอะไรเลยนะครับ
ก่อนหน้านี้คุณทักษิณเนี่ยก็เห็นกันอยู่เป็นระยะ

ไม่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเลยนะ
มีแต่ภาพที่อ้างว่าไปเจอที่อังกฤษ

แต่อันนี้คือไปงานอย่างเป็นทางการแล้วไปด้วยกันด้วย

ค่ะ เว็บไซต์อาซาฮีของญี่ปุ่น
บอกว่าทั้งสองคนนี้มาร่วมงานเปิดตัวหนังสือ
ของนายอีชิอิฮาจิเมะอดีตรัฐมนตรีกิจการภายในของญี่ปุ่นนะคะ
ที่โรงแรมในแขวงชิโยดะ
ทักษิณให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวด้วยนะคะ
บอกว่าเสรีภาพในการพูดเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับประเทศไทย
ประชาธิปไตยเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับเศรษฐกิจ
ส่วนเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งทั่วไปในประเทศไทย
รัฐบาลทหารวางแผนจะจัดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า
ทักษิณบอกว่าส่วนตัวไม่กังวลอะไร
เชื่อว่าผู้นำพักจะนำพักไปสู่ชัยชนะได้

นางสาวยิ่งลักษณ์ก็พูดสั้นว่า
วันนี้เดินทางมาโตเกียวพร้อมพี่ชายแล้วก็จะอยู่ญี่ปุ่น สองสาม วัน

นั่นน่ะสิก็เลยต้องไปถามพล เอกประวิทย์ว่าเห็นหรือยัง ครับ

ว่านายทักษิณกับนางสาวยิ่งลักษณ์อยู่ญี่ปุ่น
เรื่องนี้เจ้าหน้าที่กำลังติดตามอยู่
แต่ฝ่ายความมั่นคงไม่ขอประเมินสถานการณ์
แล้วก็ไม่รู้ว่าเล่นเกมหรือส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่า
แต่คดีความต่างไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองก็ต้องชี้แจงให้ทางการญี่ปุ่นเขารับรู้

พลเอกประวิทย์ก็พูดถึงกรณีที่นายทักษิณให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะว่า
มั่นใจว่าผู้นำพักของพักเพื่อไทยจะนำไปสู่ชัยชนะในการเลือกตั้ง
พลเอกประวิทย์ก็บอกว่าก็ให้ว่าไปจะพูดยังไงก็พูดได้
แต่ตัวเองก็ไม่เชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้น
ผู้ที่อยู่ในแวดวงการเมืองเขาก็วิเคราะห์แล้วครับว่า
การที่คุณทักษิณกับคุณยิ่งลักษณ์ได้ปรากฏตัวออกมาในช่วงเวลานี้เนี่ย
ก็น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการเปิดโอกาสให้พักการเมืองต่าง
เริ่มที่จะขยับกันได้เพื่อเตรียมการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในต้นปีหน้า
ทีนี้เราก็เลยไปดูค่ะว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรไหมในส่วนของพักเพื่อไทย

วันนี้เนี่ยอดีตสสของพรรคเพื่อไทยก็พร้อมใจกันโพสต์ เฟซบุ๊ก เลยนะคะ ครับ
เชิญชวนให้สมาชิกเดิมมายืนยันสมาชิกภาพตามสถานที่ที่พักกำหนด
นายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพรรคเพื่อไทยบอกว่า
เมษายนนี้ก็คือตลอดทั้งเดือนเมษายนนี้ค่ะจะร่วมกันยืนยันความเป็นสมาชิกพัก
ณที่ทำการพักเพื่อไทยสำนักงานใหญ่
หรือประสานผ่านอดีตสสผู้แทนพัก

ไซต์ของพักเพื่อไทยก็มีภาพกราฟิกให้ความรู้สมาชิก
ในการยืนยันตัวตนของสมาชิกพักเพื่อไทยด้วยนะคะเนี่ยค่ะ
ก็เป็นไปตามกติกาใหม่ของรัฐมนูลเรื่องการเลือกตั้งนะครับ
ตามจำนวนที่เขามีการกำหนดไว้ใหม่นะครับ